ระบายไม่ทันนะครับและน้ำก็ได้เซาะรอด
ใกล้ฝายนะครับทำให้ฝายชำรุดนะครับ
แจ้งพี่น้องลำประโคนหมู่สาม ลำประโคนเหนือ หมู่ห้านะครับ
ได้ระมัดระวัง รวมทั้งบ้านโนนสำโรงหมู่ที่สี่ลำนาแก้วหมู่หนึ่ง โนนทองหมู่เก้านะครับ

ก็จะไหลผ่านกลางหมู่บ้านลำประโคนนะครับ มาเส้นนี้

ตอนนี้ระดับน้ำแรงมากนะครับ ฝนเนี่ยตกลงมา
แล้วก็อพยพในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยไปไว้ในที่ปลอดภัยเรียบร้อย
บ้านกลางนะครับที่ตำบลบ่อปลาทอง แล้วก็ ตำบลบ่อปลาทองเนี่ยซึ่ง
พี่น้องประชาชนในในพื้นที่รับน้ำไว้เตรียมการรับสถานการณ์อย่างเข้มข้น

เดินเดินไปอีก

ประมาณสิบกว่าเมตร ครับ สิบกว่าเมตร
อะไรคนโค้งมาเกี่ยวเกี่ยวกลางเลย